พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
ทะลุดาว ขอบคุณค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นพ่อหมอแม่หมอลูกหมอ

เราจะได้ต้อนรับแขกรับเชิญ

เรียกได้ว่าความรักของเขาครั้งนี้ถึงขนาด
ฝ่ายชายครอบครัวฝ่ายชายออกมาบอกว่าไม่ปลื้ม
แล้วก็เขาต้องผ่ามรสุม

ตัวค่ะ น้องเนยเนโกะจัมค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันแรกเลย อันแรกเลย ความรักเป็นสีชมพู

เพิ่งไปอิหร่านมาด้วย

ความรักทำให้เราไม่ร้อน

ตอนเด็กไงค่ะ ใช่ค่ะ เหรอ ถ้าเดิน

พวกเราก็จะมองแบบดูถูกเหยียดหยามว่า

เออใช่ หนูเคยอ้วนสุดแค่ไหน ถูกต้องไหม ช่วงนี้ตกงานอีกแล้ว ใช่ใช่ค่ะ

ตอนนี้ล่ะ สี่สิบสอง แปดโล ตอนนี้สี่สิบสองค่ะ สรุปหนู แปด
สรุปหนูท้องกี่เดือนคะตอนนี้
เอาคำถามยอดฮิตเขาบอกว่าหนูน่ะท้องอยู่
ใครท้องก็จะมาใส่อย่างนี้ออกมาให้เราเห็น ฮะได้ยินกระแสข่าวนี้ไหมเขาบอกว่าบางคนบอกว่าหนูท้องแล้วตอนนี้ก็ไปทำแท้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วบางคนบอกว่าหนู
มาที่เรียบร้อยสามเดือนปุ๊บไปเอาออกมาได้ยินข่าวเหล่านี้ บอกบอกบอกมา ก็ก็ได้ยินมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็ไม่ถึงกับแซดนะคะ แซด

เราก็ค่อนข้างที่จะชินกับพวกเรื่องข่าว

พี่นะอยากโดนคอรหาว่าท้องมากเลย

สรุปวันนี้ที่นางใส่ชุดนี้มาให้ดู
เพื่อคอนเฟิร์มว่าตอนนี้ไม่ได้ท้อง
แล้วก็จากกระแสข่าวรู้สึกยังไงบ้างที่บอกว่า
ที่จริงแล้ว ท้อง แล้วก็ไปทำแท้ง นอยไหมลูกนอยไหม
อันนี้แรงสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ น้อยไหม ค่ะก็มี
ก็มีบ้างค่ะตอนช่วงแรกที่เหมือนได้เพิ่งได้ยินข่าวมาเลย
แล้วก็น้อยว่าเหมือนแบบทำไมต้องเหมือนแบบเป็นข่าวอะไรกันขนาดนี้ด้วยมัน
มันก็ค่อนข้างจะแรงเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นผู้หญิง
เราก็คิดว่าโอเคมันก็เป็นแค่ข่าว

แล้วจากข่าวที่ว่าทางบ้านฝ่ายชายเขาไม่ปลื้มหนูล่ะ

ก็ย้ายออกจากบ้านไปเลยเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง?
แรงอะ
หมายถึงว่าข่าวไม่ได้แรงแกแรง
ก็นิดนึงอะค่ะก็รู้สึกนิดนึงอะไรอย่างงี้ที่มันเป็นข่าวออกมาอย่างนั้น
มันก็ค่อนข้างกระทบจิตใจหน่อย
ตามดวงของเขาเมื่อกี้พ่อหมอรักเขาแอบดูดวงหนู
ดวงของเขาถ้ามีความรักจะมีปัญหาไปอีกนานแค่ไหนฮะ

ต้องบอกว่าทุกครั้งเวลาเราเจอเนยเราก็จะเจออีกคนนึงก็คือแจม

ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยไปไหนไปด้วยกัน

แต่วันนี้แม่ให้ให้มาเป็นเพื่อนใช่ไหม

แล้วผู้ชายคนใส่หมวกคือใครคะหนู

แบบเหมาะสมมากเป็นนักบิน
มีหนวดหนวดล่ำอย่างนี้แม่มันเหมาะกับการเป็นผัวกระเทยจริงๆเลย

มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะตั้งแต่เริ่มจะเป็นสาว
แล้วก็ต้องตาต้องใจจนขนาดแบบ

มันไม่ใช่แค่ต้องตาต้องใจ คุณหลงรักเขาเลยหรือเปล่า คุณกรุณาตอบด้วยนะฮะความรู้สึกที่คุณเห็นครั้งแรกเป็นยังไง เสาทับลักทับ
จันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติ
ลูกเมียหนีนะเสาเพ่งเล็งรัก

ประเหินหิน แปลว่าหุ้นก็ห้ามเล่นแฟนก็ห้ามมี

ออกมาปกป้องคุณพอสมควร